ไปดูเรื่องราวต่อไปนี้เห็นแล้วก็สงสารผู้หญิงคนนี้แหละ
คุณผู้ชมที่ทำหน้าที่เมียและภรรยาแต่ว่า
คือไปโดนสามีทำร้ายทำร้ายจนน่วมจนเสียสติไปเลย
ความจำแทบไม่มีแต่จำได้อย่างเดียวว่าลูกชื่ออะไร

น้องสาวทนไม่ไหวที่พี่สาวถูกทำร้ายหนักขนาดนี้
พี่สาวต้องหอบลูกออกมาขอความช่วยเหลือแล้วกู้ภัยก็ไปช่วย

ตีมือไหน ฮะ หลายมือแล้ว หลายมือแล้ว ได้ไปหาหมอบ่ตีกันแล้ว
ได้พาไปหาหมอบ่
ไปหาหมอบ่ เนี่ยไปหาหมอหรือยังนี่เคยไปหาหมอไป จำชื่อได้
อะไรคะ จำชื่อเจ้าของได้บ่ ลูกซ้ายนี่ซื้อหยังนี่เอา จำชื่อลูกซ้ายได้บ่นี่ น้องหยัง ซื้ออย่างลูก
น้องหยัง น้องคอปเตอร์

คือเบอร์คือคงโดนทำร้ายหนักไม่รู้สมองกระทบกระเทือนหรือเปล่า
คือจริงแล้วเธอเป็นคนหน้าตาสวยครับแต่โดนทำร้ายจนเนี่ยปูดบวมปากม่วงตาม่วง
จำได้แค่ชื่อคือน้องคอปเตอร์คือชื่อลูก
โดนสามีทำร้ายหนักขนาดนี้นะครับเห็นแล้วก็สลดใจทีเดียวกับเรื่องนี้
กู้ภัยเนี่ยอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยพยายามจะถามมันเป็นยังไงโดนตีแล้วเขาไปหาหมอไหม
ชื่ออะไรจำได้ไหมตัวเองชื่ออะไรชื่อพ่อชื่อแม่ก็จำไม่ได้
ชื่อตัวเองก็จำไม่ได้แต่จำชื่อลูกชายวัยเดือนเดียวได้
เพราะว่าภาพก่อนจะเป็นภาพนี้เขาอุ้มลูกหนีหนีสามีมาเป็นภาพน่าเวทนามาก
จำได้แค่ว่าลูกชายชื่อคอปเตอร์ คลิปนี้น้องสาวเป็นคนถ่ายเอาไปโพสต์เอาไว้เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับพี่สาว
ที่ถูกสามีทำร้ายดูหลังสิครับ
รักกันยังไงนะฮะสุดท้ายตีซ้อมจนกลายเป็นคนเสียสติไปแล้วนะครับ
นอกจากคลิปนี้ยังมีภาพอันนี้ภาพร่างกายของเธอที่สะบักสะบอมรอยช้ำ
นี่เบ้าตาดูปากนะฮะมีแผลเต็มไปหมด
เหมือนโดนถูกฟาดอะไรเนื้อตัวเป็นริ้วตาโดนต่อยบวมแบบนี้นะครับ
แน่นอนพอภาพนี้มันถูกเผยแพร่คนโลกโซเชียลรับไม่ได้หรอก
รับไม่ได้ที่ที่
ภรรยาคนหนึ่งจะโดนผู้ชายที่เป็นสามีซ้อมอะไรขนาดนี้ ค่ะ
พากันไปเขียนด่ากันโอ้โหถล่มกันยับเลย

จนกระทั่งสามีของผู้หญิงคนนี้ออกมากล่าวอ้างว่า

ภรรยาเขาเนี่ยอยากจะมีเซ็กแบบซาดิต

แต่เธอกลับไปบอกคนอื่นว่าถูกผมทำร้ายเขาทำให้ผมงงมาก
ทั้งที่เธอยินยอมให้ผมทำแบบนั้น
ไม่แปลกที่จะคิดเป็นเรื่องว่าเธอจะเอาสมบัติผมหรือเปล่า
โอ้โหมันจะซาดิตอะไรถึงขนาดแบบขนาดนี้
ไม่มีใครชอบให้โดนทำร้ายร่างกายขนาดนี้
กับเสียสติไปแล้วนะครับมันก็เกินไป
ทีมข่าวเดินทางไปเจอกับแม่ของผู้หญิงคนที่ถูกทำร้ายก็บอกว่า

ถูกสามีทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส

จนต้องหอบลูกอ่อนเดือนเดียวเนี่ย
ออกจากบ้านมาขอความช่วยเหลือ
ตอนนี้ลูกสาวอยู่ในความดูแลของแพทย์

แต่ว่าเกิดเรื่องเนี่ยตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ย
สพพังโคนแล้วแต่ว่าตำรวจเนี่ยไม่ดำเนินคดีกับลูกเขย
คนที่ทำร้ายลูกสาวเลยอ้างว่าก็เป็นเรื่องผัวเมียทะเลาะกันน่ะนะ
ขณะที่แม่เองก็ให้สัมภาษณ์ก็อุ้มหลานไปด้วยเมื่อสักครู่นะฮะ
เดือนในอ้อมกอดร้องไห้ด้วยความสงสารลูกสาว
วิงวอนใครก็ได้ช่วยลูกสาวทีคือลงโทษผู้ชายคนนั้นที
ไปฟังเสียงของคุณแม่ของผู้หญิงคนนี้หน่อย
เป็นลูกที่ใกล้ตีก่อนจึงถ้าให้คุณไข้มาปากคำ
ให้ปากคำได้ค่ะพ่อแม่เพราะว่าลูกบรรลุนิติภาวะแล้ว
เนี่ยเราเห็นแล้วก็โอ้เสียใจนะที่โดนแบบนี้นะฮะ
อยากจะให้ดำเนินการให้ถึงที่สุดดูสภาพร่างกายเธอสิ
สิ่งสำคัญคือจำชื่อตัวเองไม่ได้จำชื่อพ่อแม่ไม่ได้คือ
ไปแล้วนะสมองน่าจะกระทบกระเทือนเป็นอย่างมาก
น้องสาวของของผู้บาดเจ็บคนนี้เขาก็บอกว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
ที่เขารู้กันเพราะว่ามันมีคลิปพี่สาวถูกทำร้ายเนี่ย
ในโซเชียลทำให้รู้และรับไม่ได้
ตั้งแต่เกิดมาพ่อแม่ยังไม่เคยตีลูกขนาดนี้มาก่อน
แล้วพี่เขยทำขนาดนี้ได้อย่างไร
แต่นี่สิคือทางตำรวจบอกว่าต้องรอคนเจ็บ
คือเหมือนกับว่าฟื้นอาการจำความได้ก่อน